เอาอีกแล้วใครเอ่ยดาราพิธีกรดัง
ส่อโดนโดนฟ้องอีกแล้วเหรอพิธีกร

เพจดังหลุดไม่ใช่คนนี้แน่นอน
เขาบอกว่าส่งท้ายวันศุกร์สุดสัปดาห์
ด้วยข่าวเมาส์แซ่บของคนวงการบันเทิงอีกครั้ง

ไม่ใช่แค่ถูกดารารุ่นพี่ด่า

ล่าสุดข่าวว่าดาราพิธีกรรายการ

เมื่อกี้อะ
ไม่อ่านต่อสิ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

เอาเงินคนอื่นมาร่วมห้าล้านบาทอีกต่างหาก

ดาราพิธีกรนี้ไม่ใช่พ่อกูแน่นอนค่ะ

ก็ต้องช่องมากสีหรือเปล่า

มันมีไม่อยู่ไม่มีไม่กี่รายการ

เพราะเขาเขียนเลยเหรอว่าช่องมากสีพี่

ไม่เพราะว่าจริงพี่ทินเขาเป็นพิธีกรแต่เขาไม่เป็นดารานี่
หลายคนช่วยปกป้องชื่อเสียงของเราด้วยนะ ไม่เพราะว่าจริงจริงพี่ทินเขาเป็นพิธีกรแต่เขาไม่ได้เป็น
รานี่ ถูกป่ะคะเขาเป็นพิธีกรอย่างเดียวแล้วใครอะที่เป็นดาราด้วยและพิธีกรด้วย

คอมเมนต์คุณผู้ชมเขียนอะไรอะในในนั้นอะ
ส่วนใหญ่คนนักสืบโซเชียลเนี่ยโอ้โห เออแต่เหมือน
คือตอนแรกพอเขาบอกว่าไม่ใช่พี่หนุ่มหรอก
เขาก็ไปดูว่าเป็นพิธีนั่นแหละ
จนมีคุณเชอรี่ออกมาพูดไงตอนแรกทุกคนก็แทงไปทางนั้นเลย

คนพูดถึงพี่ทินกันใช่ไหม อืม

พี่หนุ่มแกโคตรรวยแกจะไปยืมใครทำไม
แค่สมบัติพ่อก็เกินร้อยล้านแล้วมาโอ้โหไม่รวมของตัวเองอีก
ดูมีคนเขียนเนี่ยอย่างเขียนอย่างนี้
คนใส่แว่นเหรอคือใครวะ
พี่ทีนไงถ้าคนถ้าคนนึกถึงคนใส่แว่น

เออแต่พี่หนุ่มก็ใส่แว่นว่ะใช่ แต่เขาไม่ใช่

ฮาร์ดทอล์กมีคนมามาเคลียร์ เปิดปาก เปิดปาก
ไว้ เปิดปากกับ ภาคภูมิหรือเปล่า อุ๋ยเหรอ เมื่อกี้กำลังจะแซวอยู่ว่าเปิดปาก

อ๋อเหรอ มีฟังอยู่สตูข้างล่างยิ้มกว้างแล้วมั้ง

เดี๋ยวเข้าไปอ่านเอาว่ามันมีอันไหนนะ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา